เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าเบื่อจริงๆนะคะก็ถ้าจะเบื่อจะเซ็งอย่างมากแหละค่ะเพราะว่าทั้งเนื้อเพลงก็ก็เบื่อมากๆจริง
ขอเป็นกำลังใจให้ละกันเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เชื่อว่าหลายคนที่เครียดก็ต้องพยายามหาวิธีการทำให้ตัวเองเนี่ยคลายเครียดมากขึ้นนะคะ
อย่างสาวจ้านนงพนีคนนี้เธอก็ขอคลายเครียดด้วยวิธีการร้องเพลงเช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งเรื่องเต้นโยกย้ายสายสะโพกจัดหนักเลยนะฮะฟีลิ่งมาเต็มค่ะเพลงของเธอเนี่ย
ไม่โคตรเบื่อนะตอนนี้มาแบบว่าอุ้ยสนุกสนานเลยเป็นเพลงฮิตสุดยอดของพี่ชายสุด
ที่รักพี่บอลเชิญยิ้มนั่นเองตอนนี้ใครก็ร้องกันทั่วบ้านทั่วเมือง
โดยเฉพาะในติ๊กต๊อกนี่นะฮิตมากจะมันขนาดไหนไปดูจ๊ะหน่อยค่ะ
เท่ดูไม่เท่เท่ทุกวันหมาย
คนหนึ่งก็โคตรเบื่อคนหนึ่งก็เจ็บใจจังที่รักควาย